ก็รีบรับตัวเด็กส่งต่อให้โรงพยาบาลกบินบุรีให้คุณหมอเอาอุปกรณ์เกี่ยวออกมาจากจมูกนี่ติดอยู่แบบเนี้ยคือเกี่ยวออกมาเนี่ยคือไม่นาน๒นาทีก็เอาออกมาได้น้องเขาก็ไม่ได้รับอันตรายอะไรไม่ได้บาดเจ็บอะไรเนี่ยกระดิ่งหน้าตาเป็นแบบนี้แม่ของเด็กนะคะคุณแม่นัทพรแก้วโรดอายุ๒๕บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ

ไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสิบสองโรงพยาบาลบอกว่าไม่มีอุปกรณ์ก็เลยประสานรถพยาบาลมารับไปส่งโรงพยาบาลกบินทร์บุรี อืม ใช่ มันมีเนี่ย อาจจะต้อง คีบแบบหนีบออกมา มันต้องใช้ที่เกลี่ยฮะเพราะว่ามันไม่ได้กลมเกลี้ยงเลยใช่ ไหม มัน มีแง่งๆอยู่ อ่าก็เอาออกมาได้นะครับสาเหตุที่กระดิ่งเข้าไปอยู่ในรูจมูกของน้องคนนี้ก็คาดว่า ตอนที่เล่นอยู่คนเดียว
หยิบเล่นไปเล่นมาอาจจะเอาไปยัดที่รูจมูกแล้วมันก็ติดค้างอยู่นะครับก็ฝากเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองเตือนน้องหนูถ้าตัวเล็กอาจจะยังไม่รู้ความบางทีพวกนี้เห็นแป๊บเดียวเด็กหยิบเอามาเล่นก็ใส่เข้าไปเลย